นาฬิกาสามสิบแปดนาทีแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาที่ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปลงนามถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
รวมถึงไปลงนามแสดงความอาลัยเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่ แปดโมงครึ่งค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศกันจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังเชิญค่ะ
โดยประชาชนที่เดินทางมาต่างถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเป็นทุกอย่างของปวงชนชาวไทยค่ะ
นางกอบกุลไพศาลเดินทางมาจากจังหวัดสงขลาเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะคะว่าหลังจากได้ยินแถลงการจากสำนักพระราชวังว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคตเธอรู้สึกตกใจมากและหลอกตัวเองว่าไม่เป็นความจริงจนกระทั่งตั้งสติได้จึงเดินทางไปเที่ยวโรงพยาบาล
ศิริราชก่อนจะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและจะรอจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเพื่อเข้าน้อมถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนอกจากนี้เธอยังเล่าความทรงจำในวัยเด็กเมื่อครั้งที่มีโอกาสได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนอายุสี่ขวบอย่างใกล้ชิดและเป็นเหตุผลที่ทำให้มีความคิดว่า

ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้พาผู้พิการและผู้ป่วยออทิสติกมาร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และมารอรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ช่วงเช้า

ที่ป่วยเป็นโปลิโอขาลีบมานานกว่า สิบ ปีบอกว่า
นี่คือโอกาสเดียวที่คนพิการ
จะได้มาแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะโชคดีที่มีหน่วยงานให้ความสำคัญ
พาเดินทางมาพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งพวกเขารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ก็ อยากมีส่วนร่วมในการลงนามถวายอาลัยให้กับในหลวงค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะได้มา
เพราะว่า มันน่าจะลำบากค่ะในการเดินทางมาด้วยตัวเอง แต่โชคดีค่ะที่มีสถานสงเคราะห์พามาค่ะเพราะถึงในหลวงนึกถึงรูปภาพอะค่ะ เพราะรูปภาพของท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ก็จะมีแต่อยู่ตามบ้านแล้วก็ในปฏิทิน
ตอนแรกที่รู้จะได้มาก็รู้สึกดีใจค่ะ
ที่ได้จะได้มีส่วน ร่วมในการ มาถวายลงนามในหลวงค่ะ
ขณะที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน
ซึ่งรอต่อแถวอยู่บริเวณถนนหน้าพระธาตุ
เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว
เมื่อ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
โดยให้เดินเข้าทีละกลุ่มกลุ่มละประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสำนักพระราชวังจะเปิดให้
ลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่

พร้อมเน้นย้ำประชาชนที่จะเดินทางมา
ให้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์ที่สุภาพเรียบร้อยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ